พาไปดูบรรยากาศที่ศูนย์อพยพต่างนะครับ
โดยเฉพาะศูนย์อพยพอบตบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปดูแลประชาชนที่อพยพมาอยู่ที่นี่นะครับ
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตสมุทรประการ
กรมการปกครองแล้วก็จิตอาสานะครับ
รวมถึงทหารจากกองทัพบกได้นำอาหาร
แล้วก็เข้ากล่องน้ำดื่มจำนวนมากแบบที่เห็นนี้
แล้วก็ยังมีพวกอุปกรณ์เครื่องนอนต่างนะครับ
หมอนผ้าห่มที่นอนนำมามอบให้กับประชาชน
ที่อพยพภายในศูนย์ช่วยเหลือประชาชนแห่งนี้นะครับ

เตรียมทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชน
โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ประชาชนก็เข้ามาพักพิงชั่วคราวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
แล้วก็สถานที่ในการรองรับผู้อพยพนั้นก็มีการแบ่งพื้นที่
มีการรักษาระยะห่างอย่างเหมาะสมไม่แออัดจนเกินไป
เพราะจำเป็นต้องป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้า
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมีการแบ่งผู้อพยพเป็นโซนนะฮะ
โซนของผู้สูงอายุโซนผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็โซนที่อยู่ของประชาชนทั่วไปนะครับ
ซึ่งศูนย์อพยพของอบตบางพลีใหญ่นั้นนะฮะแยกออกเป็นสองจุด
คือในอาคารอบตบังพลีใหญ่ก็จะมีประชาชนอยู่ตรงนี้
ประมาณสักสองร้อยคนแล้วก็อีกจุดใกล้กัน
ก็คือภายในโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางอีกสองร้อยคนนะครับ
รวมจุดใหญ่จุดนี้คือ สี่ร้อย คนนะฮะ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้อพยพที่เดินทางมาพักพิงตรงนี้
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีการนำรถตรวจโควิดพระราชทาน
เดินทางมาให้ประชาชนที่อพยพมารับการตรวจโควิดเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เนื่องจากอย่างที่บอกไปต้องระวังเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการยอดผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่
แล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับควบคุมสูงสุดนะฮะ
สำหรับศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะฮะ
ก็มีประชาชนที่อพยพใช้พื้นที่พักอาศัย สองร้อย คน
ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มาพักอาศัยชั่วคราว ศูนย์อพยพแห่งนี้ก็อยู่ห่างจากโรงงานที่ระเบิดเนี่ยประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ
เดี๋ยวมีทีมข่าวของเราที่มีรายงานล่าสุดบรรยากาศที่ศูนย์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยนะฮะ
บรรยากาศล่าสุดนะครับที่อบตบางพีใหญ่อำเภอบางพีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางประชาชนที่เดือดร้อนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกระเบิดนะครับ
ได้มีการสั่งให้ประชาชนอพยพมาที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้กว่าสองร้อยคนนะครับ
โดยทีมข่าวนะครับสอบถามประชาชนที่อพยพมาล่าสุดนะครับก็บอกว่าตอนนี้ทั้งหมดนั้นอยากกลับบ้านแล้วนะครับ
แล้วก็อยากที่จะกลับบ้านนะครับเพราะอยากดูว่าบ้านเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงบ้านนะครับ
แต่ขณะเดียวกันนะครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากให้ประชาชนพักอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
เนื่องจากว่ากลัวความไม่ปลอดภัยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะดี
ครับนั่นแหละฮะคุณนฤทธิ์ก็เข้าไปสำรวจตรวจสอบศูนย์อพยพเนี่ยมีการอำนวยความสะดวกประชาชนอย่างไร
ก็ต้องนอนอย่างที่เห็นนะคุณนะต้องกินต้องนอนอย่างที่เห็นแหละ
เพราะว่าเป็นเหตุด่วนจริงนะครับแล้วก็ทางคุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราก็พูดคุย
กับคุณยายท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบสี่ปีคุณยายปุ๊นะฮะคุณยายสำรวจช้างแก้ว
คุณยายก็เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังบอกว่าบ้านของเธอเนี่ย
ห่างจากโรงงานที่เกิดระเบิดแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ช่วงเกิดเหตุนะฮะคือช่วงเวลาประมาณสักตีสามของวันที่ห้ามิถุนายน
นอนหลับอยู่ในบ้านคนเดียวโอ้โหคุณยายท่านอยู่คนเดียวในบ้านนะ
ได้ยินเสียงแบบโอ้โหดังมากครับก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร
แต่ลักษณะมันเหมือนเสียงระเบิดเลย แล้วก็ตรวจสอบสำรวจที่บ้านเนี่ยกระจก
ฝ้าของห้องน้ำเนี่ยโอ้โหหล่นลงมาแตกระจายหมดเลยนะครับ
จากนั้นคุณยายก็รีบออกจากบ้านเลยเห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่
รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วก็ชาวบ้านก็คุยกัน
บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งนะฮะได้มีการคุยไลน์มีการ
สำรวจตรวจสอบในเฟซว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ได้รู้คำสั่งให้มีการอพยพ
ให้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้
คุณยายก็รีบออกมาพร้อมชาวบ้านเลยออกมาตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วนะครับ
คุณยายบอกว่าตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วเนื่องจากเป็นห่วงบ้านที่ต้องจากมา
แล้วก็ยอมรับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยายเนี่ยยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่น่าตกใจแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ค่ะ
ใช่ไหมก็ตกกระใจตกกระใจก็ออกไปดูเพราะว่าลูกห้องเขาก็ออกไปดูอะเขาบอกว่านู่นไฟไหม้ไฟไหม้ป้าไฟไหม้เขา
ว่าอย่างงี้ ก็ออกไปดูก็ฟันมันก็ม้วนขึ้นไปนะ ม้วนขึ้นไปแต่ไม่เห็นตัวไฟหรอก เห็นตาม้วนฟันม้วน ที่บ้านความเสียหายเป็นยังไงบ้าง ที่บ้าน
มาสองแผ่นแตกหมดเลย เมื่อคืนที่ผ่านมานอนเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกนอนสบายไหม เออเมื่อคืนนี้เหรอคะ ก็นอนสบายดีค่ะ
กังวลไหมครับเป็นห่วงบ้านก็เป็นห่วงบ้าน
เพราะว่านานจะมาทีแบบนี้
ไม่เคยเจอ จ้า

โอ้คุณยายบอกโหตกตกใจ

ใช่ค่ะแล้วก็ผู้สูงอายุคนแก่จะติดบ้าน

ยังมีคุณยายอีกคนนึงอายุเจ็ดสิบสามนี่ก็เหมือนกันค่ะ

คุณยายคนนี้คือคุณยายขุนทองอินแย้มนะคะ
บอกเลยบอกว่าโอ้โหตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ

เหมือนกับมีระเบิดมาทิ้งระเบิดเลย
แล้วหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เอารถมา
มารับตัวคุณยายขุนทองมาอยู่ที่ศูนย์อพยพ

คุณยายนั่งวิวแชร์คุณยายท่านเดินไม่ได้

แล้วทีนี้ก็ถามยายจ๋ายายคิดถึงบ้านหรือยัง

เมื่อคืนยายนอนที่ศูนย์อพยพนอนไม่หลับเลย

นี่ยายนั่งบนวิวแชร์ให้สัมภาษณ์นักข่าวของเรานะคะ
เพราะว่าตอนนอนนอนบนเสือนะคุณนะ

แต่ว่าถ้าเป็นผู้ป่วยก็ให้นอนบนเตียงของผู้ป่วย

แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างไว้
พร้อมสำหรับที่จะรองรับประชาชนนะครับ

ประเมินสถานการณ์นะครับ
ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะดับเพลิง
มันจะจัดการเรื่องสารเคมี
จนสำเร็จลุล่วงใช้เวลากี่วันนะครับ
ก็ยังไม่มีการประกาศให้ประชาชนที่อบพยพกลับบ้านนะครับ

เพราะฉะนั้นข่าวเที่ยงไทยรัฐก็ขอให้พื้นที่ให้น้ำหนักในข่าวนี้
มากกว่าข่าวอื่นๆสักนิดนึงเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะขีดเส้นใต้ ใช่ครับ